มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคว้ามีดฆ่าแม่ตัวเองแล้วก็ยังหั่นศพด้วย
ก่อนที่จะพยายามเผาบ้านหวังอำพรางคดีค่ะตำรวจเนี่ยก็พยายามไปจับกลุ่มตัวคนร้ายสุดท้ายแล้วต้องวิสามัญ
เพื่อจะระงับเหตุนะคะติดตามเหตุนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
สะใจตำรวจหรือยังทำคดีได้หรือยังผู้ต้องหาตายไปแล้ว
แม่มันก็ตายฟรีไปโดนลูกฆ่าตาย
สองสี่เจ็ด
ภาพวินาทีที่นายนนทชัยจ้อยเจือหรือโอ๊ต
พยายามวิ่งออกมาจากบ้านของตัวเองหลังจากก่อเหตุเผาบ้าน

ยังมีรูปครอบครัวตกอยู่พร้อมด้วยมี
ด และก็มีลิ้นของแม่แท้ๆที่ผู้ก่อเหตุใช้มีดตัดหลังจาก
ที่ฟันร่างจนเสียชีวิต โดยสภาพศพของนางสุรางรัตน์
จ้อยเจือผู้เป็นแม่ถูกนายนนทชัยลากออกมา
อยู่บริเวณทางเดินใกล้กับตัวบ้าน
ที่นายนนทชัยก่อเหตุเผาได้รับความเสียหาย
พี่ชายของผู้ก่อเหตุเมื่อเดินทางมาถึง
รู้สึกรับไม่ได้กับการกระทำของน้องชาย

เนื่องจากแม่และน้องชายก็เสียชีวิตไปแล้ว
พร้อมเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนแม่หลายครั้ง

แต่แม่ก็หนีกลับมาด้วยความที่เป็นห่วงน้องชาย
ส่วนสาเหตุที่น้องชายก่อเหตุในครั้งนี้

มีคนแจ้งความที่จะจับเรื่องยาเสพติด

ทำให้น้องชายน่าจะรู้สึกว่าแม่ปกป้องตัวเขาเองไม่ได้
จึงประชดด้วยการเผาบ้านและทำร้าย
รับก่อนหน้านี้น้องก็ยังเคยมีอาการทางประสาท
หลังจากถูกรถชนและต้องเข้ารับการผ่าตัดสมอง
เช่นเดียวกับน้าชายและน้าสาวของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะดังกล่าว
และแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธงไปแล้ว
แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจนมาเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ขึ้น
ตอนที่ห้ามมันนะบอกโอ๊ตเฮ้ยนี่มึงฆ่าแม่มึงนี่ทำไมมึงทำแบบนี้อะมันว่าไงไม่ใช่แม่มันมันเอาวิดาบฟันไม่ยั้งที่หัวหัวแม่มันทั้งที่ตายแล้วอะ
แล้วมันเกียมเหมือนว่ามันมันเกียมการเหมือนกันนะมันเหมือนว่ามันแฉละศพอันนี้มันแฉละไม่เข้าหรืออะไรหรือว่าไม่ไม่ทันบางทีเพราะเรารู้เห็นก่อนนะ ลิ้นนี่ไงอยู่อยู่ปลายปลายปลายปลายปลายปลายเท้า เขายังไม่วิ่งเขาอยู่ในนั้นน่ะ เขาวิ่งอยู่ในนั้นน่ะเขามันไม่ออกมาจนจน แต่ลิ้นแต่ลิ้นตัดติดตัวมาด้วย ไฟไหม้แล้วเขาวิ่งออกมา
พยายามฆ่าทั้งอะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรจากหนูเลย

จนกระทั่งพี่สาวหนูตายอะแล้วใครจะมารับผิดชอบ
ด้านสภาพบ้านที่นายนันทชัยก่อเหตุเผา
เป็นบ้านชั้นเดียวอาศัยอยู่กับผู้เป็นแม่สองคน
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุมีข้อมูลว่า
นายนนทชัยพากลุ่มเพื่อนมามั่วสุมเสพยาเสพติด
ก่อนที่จะมีอาการคุ้มคลั่งและก่อเหตุขึ้น
นี่เป็นสภาพบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่นายนนทชัยหรือโอ๊ตนะครับ
ก่อเหตุเผาบ้านของตัวเองและทำร้ายแม่แท้

ก่อนที่จะลากร่างของคุณแม่นะครับ
มาอยู่ที่บริเวณทางเดินปูนตรงนี้นะครับ

ปีนกำแพงหนีออกไปทางด้านหลังนะครับ
ก่อนที่จะถือมีดพระเพื่อที่จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งความไปนะครับ
ซึ่งตำรวจมีความจำเป็นที่จะต้องยิงสกัด
และวิสามันคนร้ายในที่สุดครับ
ขณะที่นางสาวสิริรัตน์จ้อยเจือญาติของนายโอ๊ต
บอกว่าแม้ในโอ๊ตจะมีพฤติกรรมที่ทำให้ญาติญาติเอือมระอา
แต่เธอมองว่าไม่ควรมีความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น
ถ้าตำรวจให้ความสนใจตั้งแต่แรก
เนื่องจากเธอได้เคยแจ้งความกับตำรวจจับนายโอ๊ตหลายครั้ง
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าจึงจับตัวไม่ได้
และยืนยันว่าทั้งสองคนจะต้องไม่ตายฟรี
ขณะที่ในตอนนี้ทางญาติยังไม่สรุปว่าจะนำศพของทั้งคู่ไปบำ

ศพของแม่ในโอ๊ตญาติญาติจะเตรียมจัดงานศพให้เพราะสงสาร
ส่วนนายโอ๊ตยังตกลงไม่ได้ว่าจะทำอย่างไร
เพราะการกระทำเกินที่จะรับได้ทั้งทุบตีแม่และลงมือฆ่าแม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน